ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ราบสูงมีลำน้ำสายเล็กหล่อเลี้ยง
ฤดูร้อนแห้งแล้งจึงมีการกักเก็บน้ำขุดคูน้ำทำคันดิน
แสวงหาพืชและสัตว์ป่านานาชนิดมาเป็นอาหาร
จึงมีการทำเครื่องมือจับดักสัตว์ประเภทต่าง
มีทั้งป่าโปร่งและยังมีที่ลุ่มต่ำชื้นแฉะและมีน้ำขังที่เรียกว่าป่าบุ่งป่าทาม
เป็นแหล่งของพืชพันธุ์ต่างซึ่งใช้เป็นวัสดุในการจักษานงานฝีมือ
ดินแดนภาคนี้ในอดีตคงมีความอุดมสมบูรณ์เพราะมีร่องรอยชุมชนโบราณกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป
ชาวอีสานจะพูดถึงวัฒนธรรมของตนว่า อยู่เฮือนสูง เป่าแคน แฮ่นข้าวเหนียว เคี้ยวปลาร้า สักขาลาย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน